คุณผู้ชมเพราะว่าเป็นเรื่องราวของคู่รักคู่นี้
สองปีได้แล้วแหละก็ฝ่าฟันอะไรด้วยกันมา
กับพี่เอ๋ชนสวัสดิ์คือเธอเนี่ยมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมแฟนหนุ่ม
ก็คือคุณเป๊กเสรณีซึ่งคุณเป๊กเองเขาเป็นลูกชายคนเล็กของคุณอนุทินชาญวีรกุล
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย
หลายคนก็รู้แหละว่าคู่นี้เขาคบหากันมาสักพักหนึ่งแล้ว
แล้วเธอมีการโพสต์เนื้อเพลงมีแต่คิดถึง
ของพี่เบิร์ดทงชัยที่ปล่อยออกมาประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงแต่ฟังเสียงอันนี้คือไม่เพราะ
อย่างนี้คือไม่ได้แต่ว่าอยากจะให้ดูเรื่องนี้มันซึ้งมาก
คือข้อความนี้เป็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือของคุณเป๊กเอง
แล้วคลิปที่เราจะให้คุณผู้ชมฟังเป็นเสียงร้องเพลงของน้องเพลง
เพราะมากเดี๋ยวเราให้พี่แจ๊กกะรีนกับคุณผู้ชมไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึง และบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา
คิดถึงเธอ คิดถึง เธอ
โอ้โหเป็นแบบเพลงที่บ่งบอกถึงความคิดถึงของน้องเพลงได้ดีมาก

แล้วก็ยังมีข้อความต่อท้ายเนื้อเพลงเพลงนี้ด้วยนะ
เป็นความรู้สึกของคุณเป๊กเองที่ต้องการส่งถึงคุณเพลง
ในการเขียนว่าแบบคือในค่ายทหารเนี่ยค่ะ
หลายคนก็ทราบกันดีว่าเขาห้ามใช้เรื่องของเครื่องมือสื่อสาร
ก็เลยจะต้องมีการเขียนความรู้สึกผ่านข้อความเป็นตัวหนังสือออกมาแบบนี้
ก็จะออกมาในแนวเป็นมินิไดอารี่
ข้อความก็จะแบ่งเป็นสองข้อประมาณว่าแบบนี้
ข้อหนึ่งบอกว่าจะครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ดีใจที่มันคือหนึ่งอาทิตย์ที่จะทำให้เราได้พบกันเร็วขึ้น
ส่วนข้อที่สองบอกว่าแต่ก็เป็นหนึ่งอาทิตย์ที่เราไม่ได้พบกันเช่นกัน

แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้แต่พยายามมอบแบบที่หนึ่งไว้นะ
ก่อนจะลงท้ายด้วยต้องท่องไว้เวลาวิ่ง
ชาติเกียรติวินัยกล้าหารอดทนสามัคคีสู้ตาย
เอาวิ่งชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทนสามัคคีสู้ตาย
ให้ดิฉันวิ่งเหรอคะคุณปลุกใจฉันจังเลยอะ ฟังค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกเข้าใจถึงความรู้สึกเขาเหมือนกันนะ
คือน้องเพลงเขาก็โพสต์สิ่งนี้เอาไว้
พร้อมกับแคปชั่นบรรยายความรู้สึกของตัวเธอเอง
หลังจากมีโอกาสเข้าไปเยี่ยมแฟนหนุ่มในรอบหนึ่งเดือน
เขียนเอาไว้ในมินิไดอารี่ร่ายยาวเลยค่ะ
ของคุณเป๊กแบบนี้แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าสั้น
ในแต่ละวันที่เขาพบเจอในแต่ละวันที่ผ่านการฝึกด้วยนะคะ
มีทั้งช่วงเวลาที่ต้องปรับตัว
เวลาที่โหซ้อมหนักมากเข้าระเบียบ
เวลาที่เขาคิดถึงบ้านแล้วก็เหตุการณ์ซึ้ง
น่ารักตลกกับเพื่อนพลทหารเยอะแยะมากมาย
แล้วก็หน้าที่ที่แบบเป็นเนื้อเพลงมีแต่คิดถึง

ก็คือคุณเป๊กเข้าไปรายงานตัว
หลังจากที่จับใบแดงได้นะคะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แล้ววันที่คือเขาเข้ากรม

รู้สึกว่าแบบเราเองก็อยากจะส่งกำลังใจให้เหมือนกัน